ติดตามกันต่อช่วงนี้กับขีดเส้นใต้เมืองไทย
คุณผู้ชมแต่ก่อนไปติดตามนะฮะมาดูข้อความหน้าจอกันหน่อย
เรื่องของไลน์ที่คุณผู้ชมส่งมากับเรื่องที่จะใช้กล้องจับผิด
เรื่องของคนทำผิดกฎจราจรแทนตำรวจ
หลายคนบอกว่าเห็นด้วยบอกว่าก็ดีเหมือนกัน
ไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าใครผิดใครถูก
หรือว่าจะได้เอาผิดกับพวกที่ชอบเบียดคอสะพานได้

เบียดคอสะพานก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญ
ที่ทำให้เกิดการจราจรติดขัดนะครับ
คือไปแซงเขาแล้วพยายามที่จะเข้าด้านหน้าสุดนั่นเอง นะคะ ใช่ครับ

คุณสุภาพคลี่ขจายต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะคะ
สำหรับเรื่องของร่างพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ

อาจจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนหรือเปล่านะคะ
วันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดคุยเรื่องนี้
จะมาแจกแจงรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะ

เป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของป่าไม้ไทยด้วยนะคะ

เมื่อวานนี้ขีดเส้นใต้คุยเรื่อง
ที่สปทเขาเตรียมเสนอแก้กฎหมายอุทยาน

แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า

ที่แก้ใหม่เนี่ยจะเปิดช่องให้บรรดารีสอร์ท
คนบุกลุกป่าสามารถอยู่ในพื้นที่ได้ต่อ
คนก็เป็นห่วงกันเยอะว่าโอ้คอสชอุตส่าห์ทวงคืนผืนป่ามา
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะเสียของ
สปทสมาชิกสภาปฏิรูปประเทศหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคน
มติเห็นชอบกันหมด
คนอื่นนะไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่า คนชื่อดำรงพิเดชมีมติเห็นชอบกับเขาด้วย
คนก็ก็งงเพราะว่าภาพลักษณ์ของคุณดำรงพิเดชหัวหน้าพรรคทวงคืนผืนป่า
เป็นภาพลักษณ์ของคนที่เอาจริงเอาจังกับเรื่อง การทวงคืนผืนป่ามากที่สุด
ฉะนั้นขอคำอธิบายหน่อยว่าทำไมถึงต้องไปเห็นด้วยกับเขาแล้วเนื้อหา
จริงเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นยังไงตอนนี้คุณดำรงพิเดชอยู่ในสายกับผมแล้วนะฮะ
สวัสดีครับท่านคุณดำรงครับ ครับสวัสดีครับคุณสุภาพครับ ไหนอธิบายอีกทีซิว่า
ทำไมถึงไปเห็นด้วยเห็นดีเห็นงามกับเขาในเมื่อคนก็เป็นห่วงกันตั้งเยอะแยะ
เราแก้ที่ดีกว่านั้นเยอะแต่คนไม่พูดกันแต่ไอ้มาตราสี่สิบหกมาตราสิบ
มาตราสิบหกเนี่ยเป็นเรื่องของการยึดทรัพย์สิน ส่วนมาตราสิบสองเนี่ยแก้ไขปัญหาบนพื้นที่สูงวันนี้เราพูดเรื่องป่าอนุรักษ์
ไอ้พรบฉบับนี้เรื่องพรบอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเป็นเรื่องป่าอนุรักษ์เจ็ดสิบสามล้านไร่
เอานี้ไอ้มาตราสี่สิบหกเนี่ยของเดิมเนี่ยเวลาจับกลุ่มแล้วเนี่ย
ทรัพย์สินเนี่ยยึดเฉพาะรถวัวควายแค่นั้นบ้านช่องมายึด
แต่ของใหม่เนี่ยยึดทรัพย์สินทุกอย่างหมดบ้านช่องสิ่งก่อทงก่อสร้าง
ยึดแล้วยังไม่พอยังเสนอให้อาการสั่งลิฟต์
อายการเนี่ยเมื่อก่อนนี้ดุลพินิษฐ์อายการก็อาจจะสั่งยกฟ้องเจ้าของไม่มีส่วน
เห็นก็คืนของกลางมันก็หมุนเอาของกลางมากระทำผิดอีก
ตอนนี้อายการเนี่ยไม่มีสิทธิ์อันนี้แล้วเราตัดมาตราแปดสิบห้าวินี่ออกไปเนี่ย
ก็เสนอให้ศาล ให้สารสั่งลิฟต์ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ปิดประกาศ
ภายในสามสิบวันต้องให้ผู้มาแสดงตัวเป็นเจ้า
ก่อนที่ศาลจะตัดสินเนี่ยเราริบเป็นของกลางของกลางไม่สามารถจะนำไปใช้อะไรได้อีกแล้ว
บ้านพงบ้านพักรีทงรีสอร์ทเนี่ยไม่ต้องมาอยู่รอขึ้นศาลกันสิบยี่สิบปีแล้ว
ปั๊บยึดติดประกาศสามสิบวันเนี่ยคุณเจ้าของรีสอร์ทต้องปิดกิจการทั้งหมด
ถ้ามีรีสอร์ทอยู่นะ จะไม่สามารถดำเนินกิจการอะไรทั้งสิ้น
อันนี้เข้มมากเข้มที่สุดแล้วไม่สามารถทำอะไรได้อีก
รถไม้พยุงขนเปลี่ยนไปเช่ารถมาขนไม้พยุงอะไรต่างทั่วประเทศเนี่ย
ในสองปีจะไม่ได้ทำอะไรเลย กระทั่งปีสี่ห้าสี่หกใช้ภาพถ่ายสี
ก็เพิ่มมาอีก สองจุดสาม ล้านไร่จากของเดิมมา สามจุดหก ล้านไร่
เพิ่มมาอีก สองจุดสาม วันนี้ลุกป่าเนี่ยเข้าไป หก ล้านกว่าไร่แล้ว
อืม ของป่าไม้อีก สิบจุดแปด ล้านไร่วันนี้เขาไป สิบเจ็ด ล้านไร่ อ่า
มันก็หมดไปเรื่อยไม่ทำอะไรปัญหาชนกลุ่มน้อยวันนี้ข้างบนเนี่ย
กลุ่มคนต่างต่างมันก็ยังมีอบพยพเข้ามาไม่สิ้นสุดอืม
มีทั้งอยู่มีบัตรแล้วไม่มีบัตรแล้วมีบัตรแล้วก็เคลื่อนย้ายจุดนี้ไปอยู่ที่ดีกว่าดีกว่า
ไอ้ของใหม่ไม่มีบัตรระบบซ่อนก็มาถากถางกันใหม่
ผมบอกแล้วไอ้สิ่งพวกนี้มันไกลตาผู้คนไม่มีใครเห็นหรอกไปแอบซุ่มตรงนู้นตรงนี้
ดอยตรงนู้นดอยตรงนี้ไอ้เจ้าหน้าที่ก็ไม่มีกำลังที่จะไปทำอะไรได้
เดินสามสี่ชั่วโมงเข้าไปจับกลุ่มใครจะไปจับโดนจับมาก็โดนแย่งชิงตัว
โดนทุบโดนตี เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยผมฟังบางคนสัมภาษณ์ก็โอ้ยจะเป็นการทำลายป่า
ใครชาติมันไปกันใหญ่ไปจินตนาการเลยผมเนี่ยผมจะไปยอมอย่างนั้นได้ยังไง
เอาอย่างนี้ผมอยู่ในอนุกรรมการตลอดคุณสุภาพครับ ร่างกันมาร่างกันมาเนี่ย เอาอย่างนี้
เอาอย่างนี้ตอบคำถามตรงนี้หน่อย เขาไปห่วงว่า
ถ้า กฎหมายฉบับนี้ปรับปรุงออกมาสนชเห็นด้วยอะไรต่ออะไรออกมาเนี่ยนะ
ไอ้ที่ไปยึดยึดเขาไว้เนี่ยสมมุติว่าเป็นรีสอร์ท
คนที่ไม่เห็นด้วยไม่ว่าจะคุณสมัครดอนนาปีคุณศศินเฉลิมลาภ
เขาบอกว่า กฎหมายฉบับนี้เปิดให้อธิบดีโดยขอความเห็นชอบจากกรรมการ
ให้บรรดาเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยเช่าต่อได้ว่างั้นเถอะเขาก็จะอยู่กันต่อ
จริงไหม ไม่มีไม่มีพูดถึงเนี่ยราชการเนี่ย
ถ้าจะนำมาใช้ประโยชน์เช่นเป็นศูนย์ฝึกอบรมพิทักษ์ป่า
เพราะวันนี้หน่วยพิทักษ์ป่าของเราเนี่ยยังขาดอีกเจ็ดร้อยกว่าหน่วย
ไม่มีงบประมาณที่จะสร้างให้เด็กอยู่เนี่ยถ้าหากจุดเนี้ยมันไปอยู่เชิงป่า
ในพื้นที่เหมาะสมสำหรับใช้ประโยชน์ราชการเป็นที่อยู่ของพิทักษ์ป่า
ก็ให้อธิบดีเนี่ยทำเรื่องถึงคณะกรรมการอุทยาน
ไม่มีเปิดโอกาสให้เช่าเพราะเช่าไม่ได้กิจกาก็ตีความอุทยาน
เช่าอะไรไม่ได้ทั้งสิ้น เอาแล้วแล้วแล้วทำไมคนที่ไม่เห็นด้วยเขาไปเอามาจาก
ไหนที่มามา ไปจินตนาการไงไปจินตนาการก็เปิดดูที่ฮะมาตราห้าสองมาตราสี่
ไม่มีคือผมฟังที่สัมภาษณ์แต่ละคนแต่ละคนจินตนาการทั้งนั้น อืม ก็ประชุมท่าน

ประชุมสภาเสร็จปั๊บเนี่ยแค่โหวตสิบนาทีข่าวออกแล้วเร็วมาก ยังไม่อ่านร่างอะไรก็ตุ้มตามตุ้มตามหมดอะไร ผม เออ
โอ้โหผมก็ตกใจเอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงหาไปยกเพื่อในทงในทุน
ผมเนี่ยในชีวิตผมยอมได้ยังไงผมไม่มียอมอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าร่างพรบฉบับนี้ออก
มาเนี่ยนะ ผลประโยชน์ที่จะดีกว่าของเก่าก็คือหนึ่ง สอง สามเอาขอ
ข้อหนึ่งดียังไง หนึ่ง ของกลางลิฟต์ไม่ต้องไปรอศาลสิบยี่สิบปีศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาตัดสินไม่ต้องรอ
เข้มกว่าเดิมสิ สองไอ้พื้นที่ปัญหามติสามสามสิบดสี่หนึ่งแก้ไขกันเลยทำกันเลยไม่ต้องไปรอแล้วที่ผ่านมาสิบเก้าปีก็ไม่ทำ เนี่ยชัดเจนนะเนี่ยสอง อ่า
วันนี้คนอยู่เข้าไปหกล้านไล่ในพื้นที่ต้นน้ำลำทานทั้งหลาย
ถ้าเราไม่แก้ก็จะไปหมดโค้นไปไม่จบไปสิ้นเราก็ตื่นตาเรื่องข้าวโพดที่น้อง
ที่นั่งเพราะมันไม่จบสิ้นไงแล้วต้องแก้ไขอะส่วนหนึ่งที่อยู่ยอดเขาเราก็จะเอาลงมาอยู่เชิงเขา
ถ้ามาล่อแหลม มาจัดระบบทำกินยอมเสียพื้นที่ส่วนหนึ่งเพื่อรักษาอีกส่วนหนึ่ง
มันก็เข้มกว่า เดิมนี่ มันก็เข้มมาเดิมทำไมข่าวออกมาว่าไปหยวนหยวนคล้ายๆกับว่าเปิดโอกาสให้ นายฮะ ถ้าเราไม่ทำหมดเนี่ย ไม่มี
มันจะไปหยวนกับใครล่ะโธ่ เออ เห็นว่า ให้ อธิบดี ถ้า เป็นอย่างนี้ นะผมลาออกจากสปทพรุ่งนี้เลย
ถ้าผมทำอย่างนี้นะ ไปเอื้อประโยชน์ใน ทงใน ทุนนะไปดีแต่ไปเห็นข้อความนี้นะผมลาออกพรุ่งนี้เลย เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวก่อน
นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งมากนะว่าเวลามีเรื่องอะไรขึ้นมาแล้วก็พลวดพลาดออกมา
ไม่มีคนอธิบายให้เข้าใจแล้วพอมาชี้แจงกันทีหลังมันก็ยุ่งกันไปหมด
ใช่ไงล่ะผมเนี่ยต้องคอยชี้แจงกันหมดอะผมบอกเอ๊ะผมจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไง
ผมเหนื่อยมาทั้งชีวิตเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ไปยกให้ในทุน
เป็นเรื่องตลกแล้ววิกลจริตไปแล้ว
เออ เออ ฉะนั้นเอาเป็นว่าไอ้ที่ว่าให้อำนาจอธิบดี
โดยขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการนี่คืออะไรคืออะไร

การเพราะตอนนั้นที่ประชุมกันเนี่ยหน่วยพิทักษ์อุทยานเนี่ย
มันขาดไปตั้งเจ็ดร้อยกว่าหน่วยอะหน่วยละสามล้านเจ็ดเนี่ย
มันมีงบสร้างตอนผมเนี่ยได้มาร้อยหน่วยยังขาดอีกเจ็ดร้อยกว่า
มันไม่มีกำลังจะดูแลเหมือนบ้านขาดคนรั้วดูแล
ถ้าไอ้จุดนี้มันไปสร้างรีสอร์ทหลบไว้หรือว่าสองหลังสามหลังเนี่ย
ก็ไม่ต้องไปสร้างแล้วเอาเนี่ยเป็นหน่วยพิทักษ์อุทยาน
ใช้ในราชการเท่านั้นที่เอามาเนี่ยไม่ใช่ไปให้เอกชน
คือแต่ก่อนคนเข้าใจว่าถ้าออกมาอย่างไอ้ภูทับเบิกที่ไปยึดยึดเข้ามา
ก็ให้เขาไปเช่าต่อได้แล้วก็กรมอุทยานก็ไปเก็บค่าที่เช่าเขา
ให้เขาอยู่ต่อได้คนไปเข้าใจอย่างนั้นไง
ไม่ใช่อุทยานกฎหมายอุทยานไม่มีอย่างนั้น
กาตีความเข้าต่ออะไรไม่ได้ทั้งสิ้น
ของเดิมก็ใช้ในราชการไม่ได้นะจะต้องทุบทิ้งทำลายอย่างเดียวนะใช่มาตรายี่สิบสอง
นี่ต้องไปอธิบายกับรองนายกประวิตรไหมเพราะวันนี้ข่าวเมื่อเช้าท่านบอกว่า
ถ้าออกมาอย่างนี้ขัดคำสั่งคอสชเนี่ยทำไม่ได้
ก็ใช่ไงถ้าออกมาอย่างที่ที่พูดเนี่ยหมายถึงว่าถ้าออกมาแบบนี้ไปยกให้เอื้อในทุน
ใครเขาจะยอมไม่มีใครเขายอมกันหรอก

ผมการันตีเอาตำแหน่งเดิมพันถ้าไปเอื้อประโยชน์ให้นายทุนผมลาออกจากตรงนี้เลยสปชเลย
มันเป็นไปได้ไหมที่ที่พอออกกฎหมายแล้วไปเปิดช่องไว้แล้ว
พอวันหนึ่งจริงแล้วเขาไปทำกันอย่างที่ว่าจริงแล้วถึง
เวลานั้นดำรงพิเดชไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ ในที่ประชุมเนี่ย
มีทั้งเจ้าที่อุทยานแห่งชาติอธิบดีรองอธิบดีเจ้าหน้าที่
ที่เกี่ยวข้องทางนั้นที่มาทำกระทงกระทรวงคนนอกด้วยอะไร
ต่างตั้งประเด็นกันทำกันมาเกือบปีปีกว่าเรื่องนี้ผมเนี่ยผมก็อยู่ในที่ประชุมตลอด
อนุประสบการณ์ที่ผ่านมามันเกิดปัญหาอะไรจับแล้วเอาของกลางมาเวียนเทียนขนต่อ
ทำกันไม่ได้มั้งไอ้นี่จะขอเหมือนวันนี้ที่ลำปางวันนี้กำลังจะยึดอีกสองหมื่นไร่
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนบางท่านเนี่ยไปชี้แนะชี้เนื้ออะไรหมด ชาติพงชาติพันธุ์อะไรก็ไม่รู้
อยู่กันมาสมัยทำไมสองร้อยกว่าครอบสองร้อยกว่าคนให้ไปสี่พันไร่ยังไม่พอ
จะขออีกสองหมื่นไร่ป่าในอุทยาน อืมอืมเอาละ เอาเป็นว่าตอกฝาโลงได้เลยว่า
ไม่เป็นอย่างที่เป็นข่าวออกมาว่าพรบฉบับนี้จะเปิดช่องให้ไปเช่าต่อกันได้
ให้ไปทำอะไรกันได้เอื้อประโยชน์นายทุนเอื้อประโยชน์เจ้าของรีสอร์ทไม่มี
ไม่มีผมเอาตำแหน่งเดิมพันด้วย ดำรงพิเดชเอาตำแหน่งเป็นเดิมพัน ใช่
สปทผมลาออกถ้าใครไปค้นหาว่าเนี่ยเอื้อประโยชน์ในทุน
ที่ท่องเป็นแนวอย่างนี้ไปได้ผมลาออกเลย แล้วมันจะมีช่องทางที่จะให้ไปพลิกไปพลิ้วกัน
ทีหลังได้ไหม ไม่มีไม่มีไปเป็นได้อย่างมันปิดตายมันปิดตายกฎหมาย
เก่าก็ยังอยู่นะเราแก้เพิ่มหนักนะในบทอุทยานเนี่ยเราแก้เพิ่ม

กฎหมายหรือถอนมาตราอำนาจอธิบดีอยู่เต็มหมดนะ ไม่มีไปไปไป อืม อืม
ตัดทอนแล้วแต่เราเพิ่มไงให้มันเร็วขึ้นคดีความไม่ต้องไปสู้กัน
เอาเอาเอาเอาละเข้าใจครับ ขอบคุณมากฮะคุณดำรงพิเดชครับ ครับครับ
ครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับว่า บางทีเนี่ยเมื่อมีการสื่อสาร
ผิดพลาด แล้วเป็นข่าวไปใหญ่โตแล้วต้องมาไล่แก้กันที
หลังพอไล่แก้กันที่หลังคนที่เสพข้อมูลไปก่อนแล้วก็ไม่
ได้มาฟังคำที่แก้ฉะนั้น ที่เป็นข่าวเมื่อวานวิพากษ์วิจารณ์
กันว่า กฎหมายฉบับนี้ออกมาจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้นาย
ทุนนายทุนที่ไปเช่าสร้างรีสอร์ทอยู่แล้วก็สามารถเช่าต่อ
ได้ไม่ต้องรื้อ ไม่ใช่ครับตรงกันข้าม หนักกว่าเดิมนี่คือ
คำยืนยันของคุณดำรงพิเดช ซึ่งยืนยันว่า ถ้าเป็นอย่างนั้น
จริง พร้อมจะลาออกจากสมาชิกสปทครับ และนี่คือ รายการขีด
เส้นใต้วันนี้และวันนี้หนึ่งกุมภาพันธ์ รายการขีดเส้นใต้
เมืองไทยครบรอบหนึ่งปีครับ ที่เอามาพูดนี่ไม่ได้แปลว่าจะ
เลิกรายการนะกำลังจะบอกว่า ขอบคุณคนที่ให้กำลังใจมา
ตลอด อันที่สองจะเดินหน้าทำหน้าที่อย่างนี้อยู่ต่อไป ภาพที่
เห็นเนี่ยสองคนก็คุ้นหน้ากันอยู่แล้วคุณกอล์ฟคุณดาวอีกสองคน
นี่เป็นโปรดิวเซอร์กับทีมงานคนสำคัญแล้วขึ้นมาอีกทีสิ
คนจะได้เห็นหน้านี่คนกลางนี่คุณโอซึ่งเป็นคนที่
เป็นคนรับผิดชอบรายการนี้ อ่าส่วนคุณกรนั่นเขาเป็น
โปรดิวเซอร์อีกคนหนึ่งที่ช่วยทำรายการนี้ขึ้นมาวันนั้น
โอกาสครบหนึ่งปีก็โชว์หน้าโชว์ตากันหน่อยส่วนคุณดาวคุณกอล์ฟนั่น
เห็นหน้ากันทุกวันอยู่แล้วนะครับนี่คือขีดเส้นใต้วันครบรอบหนึ่งปีครับ
ขอบคุณครับ ครบรอบหนึ่งปี และก็จะมีต่อไปอีกหลาย ๆ ปี
เพราะว่าเราเห็นจากเฟซบุ๊กไลฟ์นะคะรวมทั้งไลน์
มีคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นตลอดเลยนะคะในช่วงเวลาของขีดเส้นใต้เมืองไทย
จะบอกว่ารายละเอียดดีจังเลยมาชี้แจงแบบนี้เข้าใจมากขึ้น
ครับทำจนกว่าจะมาไม่ไหว ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะ